เรื่องหวยสามสิบล้านของเรา
หวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ตอนนี้มาอยู่ที่กองปราบรามแล้วนะครับ
สำหรับสำนวนคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นคดีที่เป็นหวยแห่งชาติก็ว่าได้

พอสำนวนคดีจากกองบัญชาการ

โอนมาที่กองปราบปรามที่กรุงเทพก็เลยทำให้วันนี้
ลุงจรูนร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลก็เลยต้องเดินทางเข้ากรุงเทพมาที่กองปราบราม
นี่ฮะ ก็มาพบตำรวจเพื่อจะมาขอความเป็นธรรม
ในเรื่องของคดีความนะครับเพราะถ้าเอาต้นทางของคดีนี้จริงเนี่ย
ก็คือคดีที่ครูปรีชาไปแจ้งความร้องทุกข์ว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของเขาหาย
แล้วร้อยตำรวจโทจรูลเป็นคนเอาไปขึ้นรางวัล
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดสรุปสำนวนคดีว่าเป็นของครูปรีชาจริง
ร้อยตำรวจโทจรูลถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการ รับของโจร
การที่ไป ยักยอกทรัพย์เอาทรัพย์สินของผู้อื่นมานะครับยักยอกทรัพย์
เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงกองปราบปรามแล้วนะครับต้องมาเริ่มต้นคดีกันใหม่
ร้อยตำรวจโทจรูลกับภรรยาครับแล้วก็ทางเครือข่ายมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ก็เลยมากองปราบวันนี้นะครับเพื่อมาขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูลเปิดเผยว่ารู้สึกสบายใจ หลังจากที่มีคนมาช่วยเหลือในเรื่องการแสดงหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งก็ได้ยื่นหลักฐานทั้งหมดให้กับทนายความไปแล้ว
ส่วนการยื่นหนังสือต่อกองปราบรามในวันนี้ก็เพื่อขอความเป็นธรรม
ไปยังพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหลังจากไม่มั่นใจว่า แล้วก็ไม่ได้รับไม่มั่นใจว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ซึ่งพยายามจะแจ้งข้อกล่าวหาตนเองอย่างเดียวทำให้ไม่เชื่อใจกระบวนการยุติธรรม
ส่วนกรณีที่กองกำกับการสามกองบังคับการกองปราบปราม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท สามารถกู้ไฟล์คลิปวิดีโอแล้วก็แชทไลน์ย้อนหลังได้
หมวดจรูนบอกว่าไม่เครียดนะครับเพราะว่าตัวเองบริสุทธิ์ และเป็นคนเสนอให้กู้ข้อมูลเอง
ขณะที่พยานปากสำคัญทั้งสามปากที่ระบุไว้ทนายความเป็นคนจัดการทั้งหมด
พร้อมกับยืนยันหนักแน่นอีกครั้งว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกเป็นของตนจริงๆ
ไม่ว่าผลการพิจารณาคดีจะออกมาในทิศทางใดตนก็พร้อมจะยอมรับการตัดสินแต่ยืนยันว่าเป็นของตนจริงๆ

ที่ต้องมีการโอนย้ายคดีนี้ไปที่กองบังคับการปราบราม
เหตุผลก็คือคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
และตำรวจในพื้นที่ก็อาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่าง
กลัวว่าคดีจะยืดเยอะไปมากกว่านี้
คดีนี้มีความซับซ้อนมากค่ะ
ต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียด
เบื้องต้นยังไม่ได้วางแนวทางการทำงานไว้นะคะ
แต่ว่าจะอ้างอิงจากหลักฐานเท่านั้น
ใช้ความเชื่อไม่ได้ต้องดูที่หลักฐาน
แล้วก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ก็มีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม

มีคลิปเสียงมีภาพลำดับเหตุการณ์ของเรื่อง
คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนนะคะ

เป็นคลิปเสียงระหว่างครูปีชากับแม่ค้า
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยสนทนากันว่าไม่ได้รับลอตเตอรี่มา

ครูก็บอกว่าเรียกทางแม่ค้าว่าเธอนะครับ
ก็บอกเธอไม่ได้เอาให้ฉัน
สามสามเจ็ดสองหก สั่งแม่ค้าก็บอกก็หนูให้ครูไปแล้ว
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นข้อความที่มีการสนทนากันเนี่ย

ต้องบอกเลยว่าวันนี้หมดเวลาของครูแล้วนะครับ

แต่ผมมั่นใจว่า กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ

ได้มีการกู้ไฟล์ต่างๆได้มามากแล้วนะครับ
แล้วผมมั่นใจว่าคดีนี้สัปดาห์หน้านะครับ

สำนวนคดีมาอยู่ที่กองปราบที่กรุงเทพแล้วนะครับ

รายงานข่าวบอกว่าโอ้โหครูปีชาแต่งตัวหล่อมาเลย
เหมือนราศีเศรษฐีลอตเตอรี่หรือเปล่า
ใช่ดูมีสง่าราศีมากนะฮะ

เรื่องการโอนคดีไปที่กองปราบรามเนี่ย
มันก็เป็น กระบวนการของตำรวจนะฮะ
ซึ่งตนก็ยังเชื่อมั่นในความจริง
แล้วก็ยินดีนะฮะยินดีที่จะให้กองปราบเข้ามาทำคดีนี้
ไม่หนักใจเลยครับสบายครับ
บายใจด้วยครับ ของจริงครับไปที่ไหนก็เป็นของจริงของแท้ นะครับ
เราไม่กลัวอะไรเลยแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เรามี
ของจริงต้องปกตินะครับถ้าของไม่จริงก็ต้องวิ่งไปวิ่งมา

ก็จะมีอยู่ก็คือติดใจสงสัยหน่อย
ว่านายอัจฉริยะคือใคร
อยู่ดีก็เอ๊ะโผล่มายังไงมีหลักฐานอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ช่วยลุงจรูนในการ ดำเนินคดีนี้ในการช่วยเหลือด้านคดีนี้เนี่ยนะ
ครูปีชาก็บอกว่าไม่รู้เขาเป็นใคร

ทำไมไม่ให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนสู้กันในชั้นศาลจะดีกว่า
นี่ถ้ามีหลักฐานเด็ดที่ว่าก็เปิดเผยได้เลย